หลายคนจะต่อยอดมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ได้หรือไม่นะครับ
แน่นอนรายการนี้นะครับเป็นรายการเริ่มต้นของหลายคน
ที่ต้องการจะคว้าแชมป์หลังจากที่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกนะครับ
แต่ว่าคงไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะผ่านไปได้

ในการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับ
เกียรตินัดชิงชนะเลิศของรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับ

ซึ่งในรอบแรกก็อยู่สายเดียวกันนะครับ
แล้วเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ก่อนที่มาเลเซียนั้นจะจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายไทยไว้ที่สอง
กลับมาแก้มืออีกครั้งครับทีมไทย

แต่ว่าในช่วง

จบครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ออกสตาร์ทมาแป๊บเดียวครับ

หลังจากผ่านครึ่งชั่วโมงก็มงประตูขึ้นนำนะครับ

อีกหนึ่งลูกโมงของกฤษฎากาแมนครับ

จังหวะของวิชัยคุ้มเขี้ยมนะครับ

ใส่ผู้เล่นของทางมาเลเซียนะครับ
ก็ถูกเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงไล่ออกไปครับ

จบเกมไทยชนะ สองศูนย์ ก็คว้าแชมป์สมัยที่ห้ามาครองได้สำเร็จนะครับ
จะกลับถึงพรุ่งนี้นะครับก็ต้อนรับน้องกันนะครับ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะต่อยอดขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
ทิ้งภาพให้ดูวินาทีในการรับแชมป์กันหน่อยนะครับ ความสำเร็จของทีมชุดนี้ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่เราตั้งเป้าจะไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้ครับ